ตอนนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้เริ่มพิธีเก็บเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้วนะครับ
เพื่อนำไปลอยอังคารที่ลำน้ำโขงที่จังหวัดน้องคาย
ติดตามบรรยากาศได้พร้อมกันกับคุณพลอยสจิบริธิสินผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานครับ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเตรียมนะคะ
ที่จะเข้าเก็บเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณค่ะ
ที่บริเวณชาวปณสถานชั่วคราวนะคะวัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสานแห่งนี้ค่ะ
โดยมีประชาชนนะคะยังคงมาเกาะติดแล้วก็เฝ้ารอนะคะ
การเก็บเท่าอัฐิอย่างใกล้ชิดค่ะ
จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่าขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการบอกให้ประชาชนนะคะ
ออกมาจากบริเวณชาปนสถานชั่วคราวค่ะ
เนื่องจากว่าขณะนี้นั้นนะคะกำลังจะจัดแถว
เพื่อที่จะเตรียมเข้าไปเก็บอัฐินะคะ
ของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณยังบริเวณด้านในค่ะ

นำแผงเหล็กนะคะมากั้นไว้ที่บริเวณนี้
เพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นเข้าไปถึงอย่างด้านในนะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่มีความกังวลนะคะว่า
เจ้าหน้าที่เจ้าที่มีความกังวลนะคะว่า
ประชาชนนั้นเนี่ยอาจจะเข้าไปนำเท่าอัฐินะคะ
ออกมาได้ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ ตั้งแถวนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปยังด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีนะคะก็จะเข้าไป
เพื่อที่จะเก็บเท่าอัฐิแล้วแต่จากที่สังเกตนะคะ
จะเห็นได้ว่ายังมีควันจำนวนนึงนะคะ
พวยพุ่งออกมาจากโลงของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีประชาชนนะคะ
คอยมาเฝ้าสังเกตการณ์อยู่โดยรอบค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นประชาชนกลุ่มนี้นะคะ
จากการสอบถามนะคะประชาชนค่ะ

ที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยด้วย
ได้เดินทางนะคะมาที่ ชาปนสถานแห่งนี้นะคะ
เมื่อตั้งแต่สองวันที่แล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าได้มาอยู่ที่นี่มา พักอาศัยอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ

ดเนาะ ค่ะ วันที่ยี่สิบแปด
อันนี้เราพักอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ อืม ค่ะ

แรกฝั่งนู้นค่ะเมื่อคืนมาฝั่งนี้ ค่ะ
เช้านี้เราตั้งใจจะ
จะดูพิธีก่อนจะร่วมงานก่อนค่ะ
จะส่งก่อนค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยากจะส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายด้วยคำพูดอยากจะพูดอะไร
ก็ ให้ท่านไป สวรรค์

ลูกหลานขอพร ให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ทุกคนให้เข้าถึงธรรมะได้ เหมือนหลวงปู่ได้นะคะ
คุณพี่มีอะไรที่เป็นที่มีปีที่เป็นธรรมะสอนใจของท่านที่แบบว่าอยู่ในใจตลอดเวลาไหมคะ
เป็นคติธรรมในใจเราเลย
ก็รู้สึกว่าศรัทธาท่านแล้วก็ แบบท่านง่ายๆนะคะ
ก็ มันเป็นธรรมะแบบธรรมชาติง่ายๆ เรียบง่าย
ก็ประทับใจตรงนี้แหละค่ะ ศรัทธา

ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะหลังจากที่มีการเก็บท่ออัฐิที่บริเวณนี้แล้วนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะคะ
ออกจากชาปนสถานชั่วคราวแห่งนี้
ไปยังสถานีเรือหนองคายนะคะ
จังหวัดหนองคายนะคะเพื่อที่จะนำเท่าอัฐินั้นนะคะ
ลงเรือค่ะแล้วก็ลอยไปตามลำแม่น้ำโขงนะคะ
ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงบริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสานค่ะ